ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปเพิ่งแถลง
เมื่อช่วงค่ำนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดต่าง
เราจะพูดคุยสอบถามจากท่านอีกสักครั้งนะครับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

สวัสดีครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับ

ตัวเลขล่าสุด ก็คือสามสิบแปดเหมือนที่ท่านรายงานไป

ใช่ครับณขณะนี้นะครับที่ผมได้รับรายงานก็คือสามสิบแปดคนครับ ครับ

นี่คือรวมตัวคนก่อเหตุด้วยไหมฮะ

รวมด้วยครับรวมด้วยครับ

นั่นก็เท่ากับว่าชาวบ้านโดยทั่วไปเนี่ยคือ สามสิบ
แล้วก็มีคนก่อเหตุหนึ่งกับลูกเมียของเขาอีกสองคน

ผมได้รับรายงานเพิ่มเติมว่าลูกเขาก็มาเรียนที่เนี่ยฮะมา
มาอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มาเรียนสองอาทิตย์แล้วนะครับ

แต่ว่าวันนี้ตัวเขาเนี่ยย้อนกลับมาที่ศูนย์แห่งนี้แล้วมาก่อเหตุ

ท่านผบตรคะขออนุญาตสอบถามแบบนี้
คนร้ายเป็นอดีตตำรวจ
แล้วก่อนหน้านี้ข้อมีพฤติกรรมมีความประพฤติที่ไม่ดี
มีปัญหาเรื่องของยาเสพติด
จนเกิดคำถามว่าเขาเสพยาเสพติดตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นตำรวจหรือเปล่า
แล้วพอมาเป็นตำรวจทำไมไม่ตรวจสอบว่าเขาเสพยาเสพติดแล้วเขามาเป็นตำรวจ
เบื้องต้นยังตรวจสอบยังไม่พบนะครับว่า
มีพฤติการเสพยาตั้งแต่ยาติดไม่ไม่ยังไม่มีนะครับ
เพราะว่าเมื่อสัก ครู่ผมก็ย้อนเช็คว่าตั้งแต่เขาเป็นเข้ามาเป็นตำรวจ ค่ะ
ในตำรวจนครบาลแต่ฝากเรียนที่ตำรวจโรงเรียนตำรวจที่โคราชนะฮะเมื่อปีห้า
ห้าห้าประมาณห้าห้าสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วก็มารับราชการที่สนยานนาวานะครับ
ต้นเราก็จะไล่เช็คประวัติตั้งแต่เป็นตำรวจที่ไหนที่ไหน
ตอนเป็นนักเรียนก็มีผลการเรียนดีนะครับ

ค่ะถ้าไม่มีประเด็นเรื่องของยาเสพติด
เขามีความเครียดอะไรในการทำงานระหว่างเป็นตำรวจไหมคะ
คือช่วงหลังเนี่ยช่วงหลังเนี่ยที่มาอยู่ที่เนี่ยนะ
ก็ทางผู้บัญชาก็มีความสงสัยว่าเกี่ยวข้องยาเสพติดนะฮะ
ก็เลย รายงานรายงานไปตามระดับชั้นแล้วก็มีการวางแผนเข้าตรวจค้นบ้านนะครับ
พบยาบ้านะครับตอนตอนที่แต่วิธีการมีแต่พบยาบ้าหนึ่งเม็ดนะฮะ
ก็เอา ดำเนินคดีในข้อหาครอบครองยาบ้านะฮะ
แล้วก็ได้ใช้เหตุผลนี้ตรวจสารเสพติดด้วย
ก็ พบนะครับว่ามีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย
แล้วก็ก็เลยให้ออกรายการไว้ก่อนตั้งแต่เดือนมกราปีหกห้า
แล้วก็ดำเนินคดีทางวินัยมาซึ่งผลการดำเนินคดีทางวินัยก็มีการให้ไล่ออก
ไล่ออกนี่คือไม่ได้เงินเดือนไม่ได้อะไรคือหมดหมดทุกอย่างเลย
ก็คือเหมือนว่าไม่มีโอกาสได้เงินอะไรจากทางทางราชการเลยนะครับ
ก็คือวินัยร้ายแรงแล้วก็ไล่ออกแล้วก็ถือว่าไม่ได้เป็นตำรวจมาตั้งแต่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

ก็แสดงว่าก่อนที่เราไปปิดล้อมตรวจค้นเนี่ย
ปิดล้อมเข้าไปบ้านบ้านของคนร้ายเนี่ยคือผู้ก่อเหตุเนี่ย
คาดว่าน่าจะยิงลูกกับภรรยาก่อนนะครับ
เข้าไปยิงตัวเองที่บ้านในบ้านแสดงว่า
ก็ขนาดลูกตัวเองก็ยังยิงภรรยายิงแสดงว่าไม่ไม่ไม่มีสติอะไรแล้วเนี่ย
จากการเสพยาเสพติดแต่เสพยาเสพติดติดยาเสพติดหลังจากการออกจากราชการตำรวจอย่างนี้เหรอคะ
ก็อันนี้อาจจะหนักขึ้นนะฮะแต่ว่าแต่ช่วงช่วงช่วงนั้นก็มีแล้วฮะแต่ว่าก็พบ
ค้นที่บ้านเจอยาก็เลยดำเนินคดีไปเลยฮะตั้งแต่เดือนมกรานะครับ
ก็ถือว่าไม่ได้คือช่วงที่เป็นตำรวจก็เป็นตำรวจสิบเวร
แต่ว่าโดยพฤติกรรมเนี่ยเขาก็มีนิสัยที่ค่อนข้างแข็งนิดนึง
หรืออาจจะ ก้าวร้าวนิดนึงนะฮะก็บางทีอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่า
จิตใจอาจจะเป็นคนก้าวร้าวด้วยแล้วก็พอเสพยาเยอะเนี่ย
อย่างที่เราเคยเห็นข่าวเยอะพวกที่ติดมันจะมีหลายระดับนะ
แต่ว่าพวกนี้น่าจะกลุ่มในเพี้ยนมากซึ่ง
ตอนนี้กฎหมายมันคล้ายว่าค่อนข้างอ่อน
ก็ต้องไปหาสถานที่บำบัดให้เขา แต่ว่าสถานที่บำบัด
ตอนนี้ก็พูดตามตรงแล้วมันก็ยังรองรับไม่พอ
เพราะว่าผู้เสพค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็เลยต้องแต่ว่าเริ่มมี รัฐก็พยายามช่วยกันเต็มที่นะ

เราก็เลยบอกว่าเอาพวกที่สีแดงก่อน
ที่ลักษณะที่ไปค้นหาให้ได้
แล้วเราก็ระหว่างที่ยังเข้าบำบัดไม่ได้

เราก็ต้องไปมีมาตรการกับครอบครัวกับคนรอบข้าง
มีการประสานงานใกล้ชิดเพื่อจะทำให้
ถ้าอาการแปลกปุ๊บก็ต้องเรียกตำรวจไปไปช่วยไปช่วยดูแลเลย
ท่านท่านผบตรครับอย่างวันนี้เนี่ย
การก่อเหตุของ ผู้ต้องหาเนี่ยของคนก่อเหตุเนี่ย
ตกลงเนี่ยมันแน่ชัดแล้วใช่ไหมครับว่า
เป็นเพราะว่าเขาเสพยามาก่อนแล้วก็คลุมคลั่ง
เสพยายังต้องรอผลจากการตรวจพิสูจน์ของหมอนะครับ
วันนี้นะที่หลังจากเอาศพไปชนสูตรนะฮะ

แต่ว่าอันนี้คือจากพฤติการโดยรวมที่หาได้เบื้องต้นนะฮะ
คือเรื่องของการไปขึ้นศาลในวันนี้และพรุ่งนี้
แล้วก็เรื่องของพฤติการในการเสพยามาก่อนนะครับ
ก็น่าจะทั้งสองอย่างนะประกอบกัน
และประกอบกับลูกก็เคยมาที่นี่ตัวเองก็คุ้นเคยกับสถานที่นี้นะฮะ
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีปมอะไรในใจเกี่ยวกับที่นี่นะฮะ
อาจจะ อันนี้อันนี้เรายังไม่ได้ทราบสาเหตุชัดเจนแต่ว่า
อาจจะมีปมก็ได้นะฮะแต่ว่าเด็กเล็กเนี่ย
เด็กอายุสามขวบเนี่ยไม่น่าจะมีบูลลี่กันได้นะ

เหมือนกับว่า พูดบูลลี่กันเองให้ระดับเด็กนะครับ
คิดว่าเด็กน่าจะยังไม่รู้เรื่องนะฮะ
อาจจะเป็นว่าพ่ออาจจะเพี้ยนและคิดไปเองอะไรอย่างนี้
ว่าอาจจะอะไรหรือเปล่าว่าถูกออกอาจจะ
ถูกคนอื่นมองว่าเป็นตำรวจเลวอะไรอย่างนี้
นี่ผมยังไม่กล้าฟันทงแต่กำลังหาสาเหตุนะฮะ
คือแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะจะยิงตัวตายไปแล้วเนี่ย
แต่ว่าในทางคดีเราต้องไปเอาให้สิ้นสงสัยไหมครับ
ว่าเขาก่อเหตุเพราะอะไรหรือว่ามูลเหตุคืออะไร
ต้องต้องเอาเอาให้รู้นะครับเพื่อจะได้วางแผนมาตรการในการ
ในสำหรับป้องกันเหตุในเรื่องต่อไปนะฮะตอนนี้ก็ทราบว่า
เนื่องจากเป็นเด็กเล็กกันมาก
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ดูแลก็เลยหนีไม่ค่อยหนีไม่ทันนะครับ
คนตายคนคนร้ายก็เอาอาวุธมีดนะที่ใช้ถ้าเป็น
ถ้าเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่อันนี้อาจจะหนีได้เยอะกว่านี้นะ
เลยมีการเสียชีวิตเยอะขึ้นนะฮะอันนี้ก็

คงจะต้องเอาบทเรียนต่างมาศึกษา
แล้วก็จะมาแก้แก้ปัญหาในอนาคตนะครับ

พวกที่คุ้มข้างที่เขาขาดสติ
เราจะรับมือเขายังไงนะรับมือ
ที่ท่านพบตรแถลงเมื่อค่ำที่ท่านบอกว่าคงต้องไปดูเรื่องการระงับเหตุ
ตั้งแต่ตอนก่อเหตุจนจนก่อเหตุไปเรื่อยจนจนมันมีผู้เสียชีวิตถึงถึงสามสิบกว่าศพตรงนี้เนี่ย
ถือว่าการระงับเหตุตรงนี้ช้าเกินไป
เร็วนะถือว่าเร็วนะเพราะว่าผมตรวจสอบแล้วคือแจ้งเหตุมาเที่ยงเที่ยงเที่ยงกว่าเที่ยงเที่ยงเที่ยงเที่ยงเยอะแล้ว
แล้วก็ตำรวจไปถึงปิดล้อมได้ตรงบ่ายโมงเสร็จ
เพราะว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ห่างไกลจากตัวโรงพักด้วยนะครับ
เป็นพื้นที่ชนบทนะฮะแล้วก็ตำรวจส่วนหนึ่งก็มาจากจังหวัดที่ไปช่วยกันปิดล้อม
ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ช้าเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปตรวจสอบรายละเอียดอีกที
ว่าตำรวจในพื้นที่เบื้องต้นไปปิดล้อมทันไหม
เข้าไปสามารถไปปิดล้อมได้เร็วแล้วก็
แล้วไปพอมีเสียงปืนดังหนึ่งนัด
ก็ตัดสินใจเข้าไปดูว่ามีใครหลงเหลือหรือมีใครอะไรอีกไหมก็พบว่ามีการยิงตัวตายไปแล้ว
นะคะท่าน ยาเสพติดก็ก็คงของผมก็พยายามทำเต็มที่แล้วฮะ
ไปเราจะเพิ่มความเข้มในมาตรการในการปราบปราม
จำหน่ายรายย่อยรายใหญ่ก็มาตรการเกี่ยวกับผู้เสพนะครับ
ซึ่งเราก็อย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่ว่า
ผมก็จะได้สั่งไปแล้วว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ย
ให้ไปถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ให้ไปสำรวจให้ได้ว่าใครอยู่ในกลุ่มสีแดงที่เข้าข่ายที่
มีโอกาสคุ้มข้างเราก็ต้องมีมาตรการเช่น
ปกติคนที่มีอาการลักษณะติดยาแล้วก็คุ้มข้างเนี่ย
มักจะต้องเมื่อไปหาสาธารณสุขเนี่ย
เขาจะให้กินยานะฮะถ้าขาดยาเมื่อไหร่มันจะมีโอกาสคุ้มข้างนะฮะ
เราก็ต้องเราก็ต้องหนึ่งถ้ามันเป็นสีแดงจริงถ้ายังไม่ค่อยเข้าไปบำบัดอยู่ใน
สารบำบัดเราต้องถ้ากลับมากินยาแล้วมาอยู่ในชุมชนเนี่ยเราต้อง
แนะนำเฝ้าระวังพวกนี้ต้องกินยาถ้าไม่กินยาก็ถือว่าความเสี่ยงสูงละ
เราก็ต้องให้เขามีอะไรก็แจ้งตำรวจให้เร็วที่สุดนะฮะตำรวจก็จะไปให้เร็วที่สุดนะฮะ
การเข้าไปก็ต้องไปหลายคนแล้วจะไปประมาทไม่ได้แล้วเพราะว่าพวกเนี้ย
พร้อมที่จะทำได้ทุกรูปแบบนะครับเพราะเขาแบบไม่มีสตินะครับ
ครับ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านครับวันนี้ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านครับ ขอบคุณค่ะ